คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะพาไปไปหาอะไรอร่อยทานกันดีกว่าที่จังหวัดกำแพงเพชร
ที่นั่นเขาบอกว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่อร่อยถูกอกถูกใจแล้วที่สำคัญเสิร์ฟมาเนี่ยนะครับ
แน่นมากทั้งเส้นทั้งลูกชิ้นแล้วแถมไข่ให้อีกต่างหาก
เอ้าร้านนี้อาจจะดูบ้านแต่ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับกับร้านนี้
ร้านเนี่ยคนแถวนี้เขารู้จักกันในชื่อของร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ถิ่มวงเล็บเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เพิ่มเติมคือเครื่องก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ลงไปแบบแน่นเอียดเลยแหละครับ
ขายมานานแล้วนะร้านนี้ยี่สิบเก้าปีแล้วอะ
ยังมีเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น อย่างเปื่อยอะ
ใช่เคี้ยวไปนี่มันนุ่มหนึบพอดิบพอดีเลยทีเดียว
เขาบอกว่าร้านนี้มีเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจอยู่ที่น้ำซุปซี่โครงกระดูกหมูที่มันหอมกลมกล่อมกำลังดีเลยทีเดียว
แล้วไอ้ที่ตุ๋นไอ้ที่ต้มให้มันเปื่อยยุ่ยมันมีอะไรบ้าง
เนื้อเปื่อยมีเนื้อหมูได้ด้วย
แล้วก็มีตีนไก่ซุปเปอร์เครื่องในหมูลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ
แล้วก็เส้นที่มันเหนียวนุ่มกำลังดิบกำลังดี
หมี่ขาวแบบนี้เห็นแล้วก็อยากทาน

นี่ไข่ต้มนะตอนแรกผมมองผิดคิดว่าลูกชิ้น
ไม่ใช่ นี่ไข่ต้มแต่มันใหญ่จริงจัดให้สามใบเลยอะ
นี่ลูกชิ้นนี่ก็ใกล้ไข่ต้มเหมือนกันนะลูกชิ้นอะ
เออคือเขาใส่แบบจัดแน่นจัดเต็มจริง

ใส่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเปื่อยหมูแดง
ตีนไก่ซุปเปอร์เครื่องในไข่ต้ม
เรียกได้ว่าแค่ชามนี้ก็เป็นชามธรรมดา
ในราคาสามสิบบาทแล้ว สามสิบบาทได้ไข่ต้มสามฟอง
แล้วคิดดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าเป็นพิเศษก็สี่สิบบาทเพิ่มไข่เป็นสามฟองก็ห้าสิบบาท
คือที่เห็นสามฟองเนี่ยน่าจะห้าสิบบาท
แต่คุณไข่ฟองนึงข้างนอกขายก็สิบบาทแล้วนะ

เพราะฉะนั้นถ้าแบบว่าจะจัดเต็มที่ร้านนี้
คุณเสียเพียงแค่ห้าสิบบาท

ทำไมถึงขายแบบนี้เอากำไร บ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ ค่ะ
คุณป้าทัพทิมทองรักหรือว่าที่รู้จักกันดีเจ๊ทิม
เล่าว่าเธอนั้นเป็นคนที่เลือกวัตถุดิบในการทำก๋วยเตี๋ยวเองทุกอย่าง

และที่สำคัญขายในราคานี้ก็เพราะว่าอยากจะให้ลูกค้าที่มาทานนั้นติดอกติดใจ
แล้วยิ่งในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้
บอกว่าขายราคาแบบนี้แล้วสบายใจเพราะว่าลูกค้าเองก็ทานแล้วอิ่มพอดี

เนี่ยครับคุณผู้ชมครับถ้าอยู่แถวนั้นนะที่จังหวัดกำแพงเพชรคุณลองไปทานดู
ร้านนี้นะครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
ใครไปไม่ถูกลองโทรไปสอบถามได้นะครับ

บอกเลยว่าถ้าไปช้าแล้วก็หมดนะจะบอกให้
คุณแน่นมากเลยอะ ชาม

เนี่ย แล้วไข่ต้มสามฟองลูกชิ้นอีก

ไก่ตุ๋นโอ้เยอะมากอะ
ร้านนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องเปลี่ยน
ก็คือเปลี่ยนชามที่ใส่ให้มันใหญ่กว่านี้

นี้เดี๋ยวเจ๊แกใส่เครื่องเข้าไปอีกกินไม่ไหวแล้วทีนี้จุก

เท่าไหนแกก็จัดเต็มหมดเลยอะ

ชิมกันดูได้นะจ๊ะกำแพงเพชรนี่เองคุณผู้ชม